ถ้าหากว่าเราอยากจะหาความสงบสุขเดินเข้าวัดไป ก็ดีนะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยวัดไม่ใช่ที่ที่จะบอกจะสอน ก็ดี
ป้องกันตัวเองจากโควิดด้วยเขามีวิธียังไงเอาไปดูสิจ๊ะ
ไปกันที่วัดบึงภูเต่าตำบลทุ่งเหลืองทุ่งหลวง
อำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยนะคะ
วัดแห่งนี้เนี่ยค่ะเขาได้มีการรณรงค์ให้ประชาชนเนี่ยนะคะสวมใส่หน้ากากอนามัย
โดยการนำหน้ากากอนามัยและหน้ากากเฟสชิลแบบที่พวกเราใส่เนี่ยนะคะ
มาใส่ให้กับตุ๊กตาดินเผารูปพระสงฆ์นี่
ใส่เรียงกันทุกองค์เลยเจ็ดองค์อยู่ด้านหน้าเนี่ยนะคะอยู่หน้าสาราการประเรียน
ชาวบ้านก็อมยิ้มยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ชื่นชมในความน่ารักนะคะ
โดยพระครูอุดมปัญญาวุฒิหรือที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่าหลวงพ่อวัญชัย
ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดท่านก็บอกว่าช่วงนี้โรคโควิดมันแพร่ระบาด
แล้วก็เริ่มดูจะรุนแรงขึ้นเรื่อย
เพราะว่าหมู่บ้านนี้ก็มีวัดเป็นศูนย์กลางของชุมชน
ทางวัดก็เลยอยากจะกระตุ้นรณรงค์ให้ความรู้แก่ชาวบ้านทุ่งหลวง
ก็เลยเตรียมความพร้อมและป้องกันนะคะ
ด้วยการใส่หน้ากากอนามัยและเฟสชิลให้กับตุ๊กตาดินเผา
เป็นการเตือนใจชาวพุทธที่เขาไปวัดกันนะคะ
แล้วก็ตั้งแต่นำตุ๊กตาเหล่านี้มาตั้งไว้ประมาณหนึ่งเดือน
ปรากฏว่าทุกวันพระนะคะที่ชาวบ้านมาวัด
สวมใส่หน้ากากอนามัยจะใส่เฟสชิลมาทำบุญโดยพร้อมเพลียงกัน
จากที่ก่อนหน้านี้นะใส่มั่งไม่ใส่มั่ง
เดี๋ยวบางคนบอกลืมบ้างบางคนบอกไม่มีบ้าง
ปรากฏว่าพอทำแบบนี้โอ้โหได้ผลตอบรับที่ดีเลยมากเลยนะคะ
นอกจากนี้ทางวัดก็ยังเชิญชวนญาติโยมที่มีจิตอาสามาช่วยกัน
หน้ากากเพื่อแจกจ่ายให้กับผู้ยากไร้
และคนที่ขาดแคลนด้วยเป็นกุศโลบายที่ดี
แล้วก็เป็นโครงการที่ดีนะคะร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
นี่แหละที่เขาบอกว่าบวรคือบ้านวัดโรงเรียน
ภาคส่วนก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันในการรณรงค์ทำสิ่งดีนะคะ
คือเราใส่เฟสชิลอย่างนี้ไม่พอนะ

ป้องกันอีกชั้นหนึ่งด้วยใช่เวลาเราออกจากบ้าน
เราก็ต้องดูแลตัวเองป้องกันตัวเองนะคะ
ทางวัดเขาก็ทำแบบนี้เพื่อเป็นกุศโลบายแต่ว่า